คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ครับย้อนสอนจนเป็นเรื่องแหละฮะ
ย้อนยังไงเป็นเรื่องยังไงให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันเอาเองนะครับ
นี่ไงคุณย้อนสอนจนเป็นเรื่องไหมสุดท้ายตัวเองเจ็บตัวเองนะฮะ
เพราะว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถย้อนสอนมา
ขณะที่รถกระบะคันสีส้มเนี่ยเขาก็จะออกตัวเขาก็มองนะ
เขามองขวาแล้วนะคุณแต่ใครจะไปคิดว่าจะมีรถมาทางซ้าย
เพราะว่าถ้าคุณมาทางซ้ายแบบนี้แสดงว่าคุณย้อนสอนมาผิดกฎหมายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกบ้านห้วยสะพานหมู่สองตำบลหนองโรง
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

เวลาเกือบเที่ยงแล้วนะฮะตำรวจสพพนมทวนพร้อมกู้ภัย
ก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับจุดที่รถชนกันตรงนี้นะฮะ
รถกระบะสีส้มเขาบรรทุกแตงโมมา

กระจังหน้าหลุดเลยกรอบป้ายทะเบียนแตกนะครับ
ส่วนนี้คุณรถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีแดงนะฮะก็

สภาพตะก้าหน้ายุบบิดเบี้ยวเลย
กระจกมองหลังข้างขวาก็หักนะฮะ
บนรถมีถุงพลาสติกขนาดใหญ่วางอยู่
คนขี่เป็นชาวอินเดียอายุ สิบเก้า ปี มีเอกสารพาสปอร์ตนะฮะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็แน่นอนคุณผู้ชมได้เห็นใช่ไหมฮะ
เห็นชัดเจนเลยว่านุ่มชาวอินเดียขี่รถย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
แล้วก็มาชนกับรถกระบะที่เขากำลังจะออกจากซอยนี้นะครับ
เจ้าตัวก็ยอมรับผิดฮะจะยอมชดใช้ค่าเสียหายกับคู่กรณี สองพัน บาท
แต่ก็ต้องถูกจับปรับสามข้อหานะคุณนะขับรถย้อนสอนผิดกฎหมายฮะ
ขับรถโดยประมาทครับแล้วก็ไม่มีใบขับขี่พิจารณาโทษปรับรวมอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ
ส่วนรถยนต์ก็ให้ประกันเขาดำเนินการในการซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ
เอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะย้อนสอนจนเป็นเหตุการณ์แล้วเจ็บตัวด้วยนะ ค่ะใช่